ที่เกิดขึ้นที่สุรินทร์หน่อยนะฮะกับคุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบสองนะครับ
ต้องเตือนกันไว้ด้วยนะครับค่ะไปเจอเว็บไซต์เจอลิงก์เจออะไร
เจอคนที่โทรมาเป็นพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยคืออย่าไปยุ่งกับมันเชียวนะ
นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยถึงขั้นขู่ฆ่าเขาแล้วนะฮะบอกว่าเขาเป็นหนี้
พอเขาบอกว่าไม่มีไม่เคยยืมไม่เคยอะไรนี่ขู่ฆ่าเขาแล้วนะครับ

กู้ไอ้ เออ ถ้ากูไม่แน่จริงกูไม่มาทำหรอกนะเงินกู้นอกระบบแบบนี้อะ เออ โอ้ สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยนะ
เอออัดเสียงไว้เลยล่ะอย่าลืมอัดเสียงไว้ล่ะรอเปิดตอนงานศพมึงอะ
นี่บอกอย่าลืมอัดเสียงไว้นะแล้วไปเปิดตอนงานศพอะ
นี่ทั้งขู่ทั้งแบบโอ้โหทั้งด่าอะไรเต็มไปหมด

คือบอกถ้าไม่แน่จริงเนี่ยไม่มาทำหรอกไอ้เงินกู้นอกระบบเนี่ย
คือปัญหาคือว่าคุณจะทำไม่ทำในเรื่องของคุณ
แต่ผู้เสียหายเนี่ยคุณป้าท่านนี้บอกว่าเขาไม่ได้กู้
คือเขาไม่ได้กู้แล้วจะมาบังคับให้เขาใช้หนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง

คุณป้าวารีนะฮะอยู่ที่บ้านเลิศอรุณตำบลทัพทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
บอกว่าน้องสาวเนี่ยไอ้โทรศัพท์ที่โทรมาเนี่ยแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ย
บอกว่าน้องของป้าเนี่ยติดหนี้เงินกู้นอกระบบเอาไว้หกพันบาท
ถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวจะฆ่าปิดปากนี่ป้าก็โทรไปหาน้องน้องรับราชการอยู่ที่
อุบลรัชธานีป้าอยู่สุรินทร์น้องบอกไม่มีนะไม่เคยกู้อะไรที่ไหนเลย
วันต่อมาคอร์เซ็นเตอร์นี่โทรมาอีกแล้วก็พูดเหมือนเดิมบอก
ถ้าไม่ชำระหนี้หกพันบาทเนี่ยเดี๋ยวโดนแน่ คุณป้าวาลีก็บอก
ไม่รู้เรื่องจะโทรมาทำไมอะไรอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยมันด่ามันขู่อย่างนี้เลย
นี่เป็นยังไง คือปัญหาคือเขาไม่ได้กู้ไง เขาไม่ได้กู้ท่านผู้ชมครับทางผู้เสียหายก็เลยนำคลิปเสียงนี้ที่อัดเอาไว้ ค่ะ
ไปแจ้งความที่สพสังขะนะฮะทุกผู้ชมครับทางสพสังขะนะครับเราตามความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกจุลทะ จันทนะนะครับท่านผู้กำกับการสพสังขะ
ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แก๊งนี้เนี่ยเป็นขบวนการที่ไปซื้อโปรแกรมมาจากต่างประเทศ
มันต้องมีโปรแกรมเลยเหรอพวกนี้โปรแกรมอัดเสียงโทรไปหาหรือว่าอะไร
หรือโปรแกรมไอ้พวกเบอร์ทงเบอร์โทรอะไรนะมั้งลิงก์เลิ้งอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็จะให้พวกชาวต่างด้าวคนที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนเนี่ย
มาเป็นพวกคอยโทรไปหาเหยื่อ จะส่งลิงก์กู้เงินไปให้เหยื่อ ค่ะ
ใครหลงเชื่อกรอกข้อมูลไปไอ้พวกนี้ก็เนี่ยฮะก็จะโทรมาหา
ผู้ชมอย่าไปกดนะฮะ ใช่บางทีไม่ทันอะไรแบบกดคลิกเข้าไปดูอะไรแบบนี้
เมื่อไหร่จะบล็อกไอ้พวกนี้ได้สักทีนะ
เนี่ยกดเข้าไปกึ้งเนี่ยมันเหมือนมีข้อมูลแล้วให้กรอกนู่นนี่นั่น
มันก็จะโทรมาพอโทรมาก็จะเจอแบบคุณป้าวารี
กู้ไม่กู้ไม่รู้ต้องจ่ายต้องจ่ายต้องจ่าย
อ้างว่าญาติคนนู้นญาติคนนี้ไปยืมมาอะไรเยอะแยะไปหมด
นี่ฮะทางสพสังขะบอกว่าเดี๋ยวจะตามให้นะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะว่ามุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าแหมไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ว่าตามจับมันได้ง่าย
ใช่ดิฉันยังโดนโดนบ่อยมากพี่อุ๋ยก็คือโทรศัพท์มาบอกว่าโทรมาจากตำรวจ
แวบแรกเราก็ตกใจนึกว่าคนในบ้านเป็นอะไรประสบอุบัติเหตุก็ฟังเขาต่อนะ
สุดท้ายบอกเนี่ยคุณฟอกเงินผัวพันกับคดียาเสพติด
เอาละเกือบจะกดอัดเสียงออกมาออกทีวีมันรีบวางสายไปก่อน
แม่ไอ้พวกนี้แสบจริงจริง จริงค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใครจะมาบอกคุณเข็มมาสอนยืมเงิน ฟอกเงินงงมาก